เพราะว่าเราได้ฟังบทสวดมนต์จากสามเณรน้อยรูปนี้
จำบทสวดมนต์ผิดผิดถูกถูกแต่สุดท้ายก็กลายเป็นบทสวดมนต์แบบใหม่จ้า
บทสวดอะไรนะค่ะ

พุทธังกะละมังไม่มี

มีแต่พุทธังสรนัง

เออนี่แหละนี่แหละ

ทำให้พระอาจารย์รุ่นพี่

ให้กับเนรน้อยไปนะคะหลายท่านก็อ่า